ศึกยอดมวยไทยรัฐจัดป้องกันแชมป์รุ่นไลท์เวท
พิกัดน้ำหนัก หนึ่งร้อยสามสิบห้า ปอนด์

ขุนเข่าฟอร์มสด ราชสิงห์โรงเรียนกีฬาโคราช
อัดกับมวยพันโหดทะเลคลั่งทายาทแทมบางไทร

มวยดี ดูฟรี ไม่มีการพนัน